เด็กแว้นใช่ไหมเวลาเขาซิ่งเขาจะไม่ได้นั่งขี่ธรรมดา
เขาจะหมอบไปกับเบาะ แล้วไม่รู้ไอ้จังหวะหมอบเนี่ยเห็นทางหรือเปล่า ต่ำเลยอะก้มต่ำเลย
วัยรุ่นคนนี้อายุสิบห้าปีขี่แบบหมอบเงยหน้ามาปุ๊บเจอรถบรรทุกสิบล้อเลย
แล้วคำถามคือจะเบรกยังไง ตายนะครับเหตุการณ์นี้
นี่ค่ะคุณผู้ชมคืออุทาหรณ์นะที่เอามาให้ดูเนี่ยต้องบอกน้องเยาวชนทั้งหลายนะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ได้มีใครว่านะนะแต่ว่าเคารพกฎจราจรแล้วก็นึกถึงชีวิตของตัวเองเอาไว้ด้วยนะ
แล้วทีนี้น้องเองเนี่ยไปขี่บนถนนแบบนี้รถลามันก็เยอะนะฮะ
แล้วการไปขี่หมอบแบบนี้ไม่ทันได้มองเงยหน้ามาปุ๊บนี่ไปเจอรถบรรทุกคันนี้
ตึ้มเข้าให้เสียชีวิตคาที่คาอยู่แบบนั้นเลยครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนนะฮะหน้านิคมหลักชัยตำบลสำนักทองที่อำเภอเมืองระยอง
รถจักรยานยนต์คุณผู้ชมคาอยู่ตรงข้างรถบรรทุกนี่แหละฮะนะครับ
แล้วคนขี่ก็เป็นเด็กอายุสิบห้าเท่านั้น

เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นเมื่อวาน
คนขับรถบรรทุกคือคุณธนวิทย์
บอกว่าก็ผมก็ขับออกมาจากโรงงานดี
มาถึงจุดนี้เป็นจังหวะที่จะออกทางหลัก
จังหวะเดียวกันกับรถจักรยานยนต์เข้ามาทางตรง
ตนเองก็เห็นจังหวะคือเห็นมาแบบจะถึงตัวแล้ว
ว่าน้องเขาหมอบหมอบมาแต่ไกลเลย
แล้วพอมาถึงเขาก็นึกว่าจะบงจะเบรกหรือเปล่าก็ไม่เลย
จังหวะที่รถบรรทุกออกมาจากซอยออกมาจากโรงงานพอดี
รถจักรยานยนต์เข้ามาชนตุ้มไป
แล้วก็เนี่ยฮะเสียชีวิตคาที่
คือถ้าเป็นอย่างที่คนขับรถบรรทุกบอกเขาบอกแบบนี้นะ
จังหวะนั้นเห็นน้องขี่หมอบมา แล้วคำถามคือทำไมไม่เห็น ค่ะ
เพราะเขาบอกว่าจังหวะนั้นน้องเหมือนหันซ้ายไปมองอะไรก็ไม่รู้
ก็เลยคืออาจจะไม่ทันระวังว่าข้างหน้ามีรถบรรทุกมา
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันคงต้องไปหา
กล้องวงจรปิดมา มาประกอบกันว่าเอ๊ะมันเป็นจริง ค่ะ
อย่างที่คนขับรถบรรทุกว่าหรือเปล่า
หรือมันเป็นอุบัติเหตุที่มันไม่ได้ตั้งใจจงใจให้เกิดขึ้น
หรือน้องอาจจะไม่ได้ขี่แบบหมอบจริงก็ได้

อันนี้เป็นคำบอกเล่าของคนขับรถบรรทุกเท่านั้น

น้องเยาวชนยังไงก็ขี่รถกันก็ระวังกันด้วยแล้วกันนะครับ